เก็บเสียงร้องเพลงของคุณเอาไว้กรี๊ดเชียร์อาแมนด้าดีกว่า
ตัวแทนนางงามไทยเมื่อวานนี้ไปสนามบินแล้วค่ะ

แต่บอกเลยว่าสุวรรณภูมิก็แทบแตกแล้วเหมือนกัน

เมื่อคืนนี้ค่ะอาแมนด้ามาในลุคสวยฉ่ำกับสูตรสีชมพู
ตัดเย็บจากผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ

มาจากเมืองโคราชแต่ว่าตัดพิเศษให้กับแบรนด์มิลินนะคะ
มาพร้อมกับกระเป๋าเดินทางชุดใหญ่นับนิ้วดูสิคะ
คนจะไปเอามงเอาไปกี่ใบดี
สิบสี่ใบค่ะ
แล้วกองประกวดเขาการันตีเลยนะคะ
ว่าแต่ละชุดแต่ละลุคแต่ละวันที่คุณจะได้เห็นอาแมนด้าผ่านสื่อ
ต่อจากนี้เด็ดเผ็ดฟาดอย่างแน่นอน

ซึ่งน้องอาแมนด้านะคะตัวแทนนางงามไทยของเราเปิดใจผ่านสื่อก่อนขึ้นเครื่องออกบอกไว้เลยนะคะ
บอกว่าเธอนี้นะคะเตรียมความพร้อมมานานฝึกซ้อมทุกสิ่งเลย
เพิ่มจุดแข็งกลบจุดอ่อนจนมั่นใจแล้วว่าพร้อมจะทำหน้าที่ตัวแทนสาวไทยในการคว้ามงกุฎนางงามจักรวาล
ว่าขอให้ได้เป็นมงสามนะให้ประเทศไทยของเราในการประกวดครั้งนี้แบบเกินร้อยเลย
เมื่อวานนี้น้องนักข่าวของเราไปมาน้องนัทไม่รู้ไปเทียบความสวยกับอแมนด้ามาหรือเปล่า
กันหน่อยจ้า
สำหรับแฟนๆชาวไทยนะคะ ได้อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ที่คอยให้กำลังใจด้ามาตลอดก็รู้สึกตื้นตันใจปริ่มใจมาก
การไปประกวดครั้งนี้เป็นตัวแทนของประเทศไทย ด้าสัญญาว่าด้าจะทำทุกวันให้เต็มที่
มีการฉีดวัคซีนไปนะคะ ฉีดไปสองเข็มค่ะ ก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ
ที่เราเนี่ยยังมีภูมิคุ้มกันไปเพราะว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์โลกด้วยโควิด
เราก็จะต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลา โอ้โหสุดยอดเลยนะคะตอนนี้เนี่ย
แมนด้าลงเครื่องอยู่ที่ตุรกีแล้ว

ก็รอลุ้นกันต่อไปสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้

นั่นหมายความว่าเขาไปลุ้นอาแมนด้าอยู่หน้าจอนะคะ